ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเข้าสู่ทศวรรษที่ ห้า
ภายใต้โจทย์ความท้าทายที่หลากหลาย
สิ่งที่ยากที่สุดนะคะก็คือว่าทำอย่างไรนะคะทุกคนเนี่ยจะสมความคาดหวังที่เขามีกับตลาดหลักทรัพย์
เพราะแต่ละคนเนี่ยมีความคาดหวังแตกต่างกันมาก และบางครั้งบางคราวเนี่ยการที่มันมีปัญหาเข้ามาเนี่ย
แต่ถ้าเราเตรียมตัวไว้เรียบร้อยดีนะคะ ปัญหาจริงๆเข้ามาเนี่ยมันก็แก้ง่าย
ติดตามกลยุทธ์การผลักดันตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในยุคการบริหารของเกษรามัญชุศรี
ในถอดสูตรกับพีรวัตร ไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้